คุณผู้ชมคะ หมดสนุกทั้งอำเภอเพราะพวกเธอคนเดียวเลยเนี่ย
ครับเขาจริงไม่ถึงขั้นอำเภอหรอกทั้งหมู่บ้าน
คือเขาจัดงานสลากพัดประจำปีที่วัดขวงเปาใต้นะคะ อ่าแล้วยังไง
ที่เอ่อจังหวัดเชียงใหม่อำเภอจอมทองครับ
แล้วเขามีเวทีรำวงย้อนยุค อืม
ชาวบ้านก็ไปยืนรอหน้าเวทีเลยนะ กะว่าม่วนแน่นอนเลยสนุกแน่ๆ ครับ
เปิดเวทีปั๊บศึกมาเลยค่ะวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เดี๋ยวสังเกตผู้ชายเสื้อแดงไว้ให้ดีคนนี้ดูเดือดดานกว่าใครเลย ครับ
ฉากตะลุมบอลวัยรุ่นต่างถิ่นโอ้โหแล้วมีการไปต่อกันที่หน้าวัด
เขาบาดเจ็บสาหัสสลบเหมือดไปเลยค่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เนี่ย

ร้องไปได้ประมาณสองประโยคเต้นยังไม่ทันเหงื่อออก

สอหอนี่รีบเข้าไปคุมตัวก่อนเลย

เขาบอกที่สอหอต้องรีบไปคุมตัวคนนั้นเพราะว่าดูเดือดดานกว่าใคร

ลักษณะคล้ายจะมึนเมาด้วย

เดี๋ยวขอดูตอนต้นอีกสักนิดนึงซิว่าไม่มันชุนละมุนกันยังไงน่ะ
เสื้อแดงเสื้อแดงน่ะมีสีน้ำเงินด้วยน่ะเห็นไหม

เขามุดพุ่งเนี่ยสขสามสี่คนเลยแล้วต้องรีบไปคุมตัวเอาไว้อะค่ะ

นี่คือหน้าเวทีรำวงย้อนยุคงานทำบุญสลักพัดประจำปีวัดขวงเป่าใต้
พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วส่งให้กรรมการหมู่บ้านตรวจสอบเลย
หน้าเวทีเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น

ต่อเนื่องอีกจบจากหน้าเวทีไม่พอไปไปต่อที่หน้าวัดอีกนี่

วัยรุ่นเจ้าถิ่นรุมวัยรุ่นต่างถิ่นคนเดียวเลยที่โดนชื่อวิทย์
นี่ปรีมาเลยเห็นไหมโอ้โห
ตัวลอยมาเลยนั่นล้มลงไปแล้วแล้วเท่านั้นแหละค่ะ
รุมสกรรมนี่เตะหัวเขาโอ้โห บาง คนวิ่งมา เบรกไม่ทัน ก็ล้ม โอ้โหแล้วไป เตะเข้าหัวเขาเลยโอ้โห
คนละตุ๊บสองตุ๊บสามตุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งโดนจนสลบอะน่ะมาอีก
มันวิ่งมามันก็เตะเขาทีได้ทีเขาไม่ตอบโต้มันก็วิ่งเข้ามาลุมเขาใหม่
สลบเหมือดไปเลยค่ะวิทย์อายุยี่สิบสี่ปีเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นนะคะ
เจ็บสาหัสเขาต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ตามมาถึงได้วิ่งกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง
อันนี้คนละกลุ่มกับที่หน้าเวทีใช่ไหม
เจ้าถิ่นกับต่างถิ่นเหมือนกันเลยค่ะ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง

ถูกต้องต่อเนื่องกันมาตั้งแต่หน้าเวทีไล่มาถึงหน้าวัด
คณะกรรมการหมู่บ้านบอกอะมีคลิปจากมือถือ

เดี๋ยวจะเรียกวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายกับญาติมาเจรจากัน
คือการจัดงานสลากพัดเนี่ยเป็นงานบุญประจำปี
คณะกรรมการเขาอุตส่าห์เอารำวงย้อนยุคมา
กะให้ชาวบ้านเนี่ยจะได้คลายเครียดได้สนุกสนานกัน
เพราะว่าเว้นจัดงานกันมาช่วงระบาดโควิดมันก็ต้องสองปีอะ
เขาวางกฎไว้แล้วนะ ใครก่อเหตุวิวาทในงานถูกปรับ สองหมื่น บาท
เดี๋ยวดูก่อนเลยว่าใครเริ่มตกลงเต้ยเริ่มหรือเสื้อน้ำเงินเริ่มหรือใครเริ่ม
กรรมการหมู่บ้านตรวจสอบแล้วเดี๋ยวคนเริ่มเจอปรับ สองหมื่น บาท
และส่งดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย ด้วยนะคะขออภัยค่ะ
แต่แบบนี้ดีครับผมว่าหลายที่ต้องผมว่าต้องเอาแบบนี้เป็นให้เป็นเยี่ยงอย่าง
ใช่ค่ะ จะได้ไม่ ทำอีก ใช่ไหม คือ เราจะจัดงานบุญงานประเพณีงานกาชาด
งานท้องถิ่นพื้นที่เนี่ย ตั้งกฎออกกฎเลย
ใช่ค่ะ ใครตีกันก่อความวุ่นวายแล้วงานเขาเสียหายเนี่ย
ปรับเลย ปรับแค่สองหมื่น นี่งานนี้ปรับสองหมื่น
หมื่นนี่โดนเข้าไปนี่ยุ่งเลยนะ ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวญาติญาติวิทย์เนี่ยเขาเห็นกล้องวงจรปิดนี้แล้วเขาบอก
เดี๋ยวเขาจะเอากล้องนี้ไปแจ้งความเพิ่มข้อหาทำร้ายร่างกายด้วย

อันนี้คุกด้วยอะไรด้วยเลยนะคะทีนี้
แต่ทางพื้นที่ที่เขาจัดงานเนี่ยคุณมาก่อความวุ่นวายคุณโดนสองหมื่น